มาดูเรื่องของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
คือต้องบอกว่ามันระบาดไปทุกที่เลย
มันเหมือนเป็นโรคระบาดไปแล้วผู้ชายคนนี้ค่ะ
เขาถูกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์โทรมาวันหนึ่งอะ

เจ้าตัวบอกอยู่ไม่เป็นสุขแล้วงานการไม่ต้องทำเลยทีเดียว
เดี๋ยวลองไปดูหน่อยค่ะ นี่นะครับเป็น

แต่เราต้องตูดเพราะมันเป็นคำหยาบ ถามว่าคุณผู้ชมดูแล้วเดี๋ยวงง อ๋อ
คนที่อัดคลิปอยู่คือเขาอัดคลิปตัวเองเนี่ย
ตอนที่เขากำลังคุยกับคอร์เซ็นเตอร์ซึ่งเบอร์ปลายสายก็คืออันนี้
ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แปด อันนี้ แล้วชายคนนั้นที่เป็นคอลเซ็นเตอร์เนี่ย
ก็อยู่ในสายอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ได้ยินเสียงของคุณหนุ่ม อืม
คุณหนุ่มคือคนที่อัดคลิปและถูกคอร์เซ็นเตอร์โทรมาทวงเงินเนี่ยแหละค่ะ
คุณหนุ่มก็พูดไปนี่แหละครับนี่เป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์นะครับ
ถ้าเจอเบอร์นี้อย่ารับไอ้ปลายสายที่มันเป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์คนร้ายเนี่ย
มันก็พูดแล้วก็ด่าคุณหนุนกลับมาเป็นชุดเลยค่ะ
คุณหนุ่นบอกว่าโอ้โหชีวิตเนี่ยเบอร์เนี่ยจะต้องใช้ติดต่อธุรกิจทำงานค้าขาย
ปรากฏว่าเจอแบบนี้ทั้งวันเขาบอกเคยบล็อกเบอร์ไปแล้ว
แล้วหลังจากนั้นมันเปลี่ยนเบอร์ใหม่โทรมาอีกค่ะ
เขาบอกว่าคนที่โทรมาจะพูดไม่ค่อยชัดด้วยนะ
แล้วมาถามหาผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ที่จังหวัดปฐุมธานี
คอร์เซนเตอร์บอกว่าผู้หญิงคนนี้ไปกู้เงินมาที่นึงจากบริษัทสินเชื่อ
แล้วให้เบอร์คุณหนุ่มไว้จะให้คุณหนุ่มเนี่ยชดใช้ตัวเนี่ยหนี้ทั้งหมด
ผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ปฐุมธานีเนี่ยก่อเอาไว้
แต่คุณหนุ่มบอกก็ไม่รู้จักไม่เกี่ยวข้อง
โอ้ตอนนี้อยู่ไม่เป็นสุขค่ะเพราะว่าจะรับจะไม่รับสายซะเลยก็ไม่ได้
เพราะถ้าเกิดเป็นลูกค้ามาล่ะแล้วจะทำยังไง
ตอนนี้ก็เลยขออัดคลิปแบบนี้เอามาแฉเอามาให้ทุกคนได้เห็นเป็นอุทาหรณ์ค่ะอะ
คุณหนุ่มบอกว่าที่เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เนี่ยนะคะก็เป็นไปไม่ได้
ถามว่าเอาเปลี่ยนไหมล่ะเขาบอกเปลี่ยนไม่ได้สิเพราะเบอร์นี้ใช้มานาน
ต้องติดต่อธุรกิจกับลูกค้าต่างประเทศทั่วประเทศด้วย
แล้วก็บล็อกเบอร์ไปแล้วแต่มันก็ยังเปลี่ยนเบอร์อื่นโทรมาซ้ำๆอีกนั่นแหละค่ะ